สิงสู่ลูกศิษย์ด้วยการวิดีโอคอลจนทำให้วิญญาณผีร้ายส่งเสียงกรีดร้องออกมาและออกจากร่างของลูกศิษย์ไปในทันที นี่ก็ถือเป็นรูปแบบใหม่ที่เข้ากับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปแต่ก็ไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วเป็นการแสดงเพื่อชวนให้หลงเชื่อหรือไม่
ออกไป ออกไป

ที่ทำให้เหล่าศิษยานุสิตตื่นตะลึง
ด้วยการแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ใช้ปากดับเทียน

ซึ่งเป็นภาษณะของพระพิคเนตตามตำนานความเชื่อ
โดยร่างทรงบอกว่ารูปปั้นหนูมีลักษณะบอบบาง
เพราะเป็นแผ่นพลาสติกที่คนธรรมดาไม่สามารถขึ้นไปเหยียบได้
ด้านพ่อปู่มหาหมุนีอริยดาบทที่แต่งกายแตกต่างไปจากร่างทรงองค์อื่น
โดยเจ้าตัวระบุว่าไม่ได้เป็นร่างทรงแต่เป็นลือสีที่มีวิชาอาคมแกร่งกล้า
เนื้อหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้าและทำพิธีกรรม
บริกรรมคาถาปลูกเสกเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆ
ที่จะทำให้คนที่มีความทุกข์หรือผิดหวังในด้านต่างเช่า
แล้วนำไปบูชาจนทำให้สมหวังในสิ่งที่ต้องการ
กระแสเรื่องร่างทรงองค์เทพและเครื่องรางของขลังในปีที่ผ่านมา
ถือว่าเป็นที่สนใจของสังคมจนทำให้กลุ่มคนที่ไม่มีความเชื่อเรื่องนี้
ออกมาเคลื่อนไหวแจ้งความเอาผิดเหล่าร่างทรงองค์เทพต่างๆ
โดยระบุว่าพิธีกรรมของร่างทรงหรือลือสี
เป็นการแสดงตบตาหลอกให้คนหลงเชื่อมอมเมาประชาชน
ซึ่งเป็นการหากินกับความงมงาย ไม่เว้นแม้กระทั่งหมอปลา
มือปราบสัมภเวสีก็ออกมาสนับสนุนเช่นกันว่าร่างทรงองค์เทพไม่มีจริง
ขณะที่ร่างทรงองค์เทพและลือศรีต่างออกมาตอบโต้ว่า
เทพประทับร่างนั้นมีจริงแต่อาการของร่างทรงแต่ละคน
จะแสดงออกไม่เหมือนกัน อยู่ที่ว่าเทพที่มาประทับนั้น
จะมาในรูปแบบใด นอกจากนี้ภาษาที่ใช้สื่อสาร
ก็เป็นภาษาเทพที่เหล่ามนุษย์ไม่สามารถเข้าใจได้
แต่เรื่องที่ตอกย้ำลดความเชื่อถือเมื่อร่างทรงฤษีตาไฟ
ที่ร่างกายผิดปกติแต่ได้ใช้ความเชื่อของชาวบ้าน
มาเป็นเครื่องมือหากินแล้วก่อเหตุกระทำชำราวเยาวชนหญิง
อายุ สิบเจ็ด ปี โดยในช่วงแรกสังคมไม่เชื่อว่า
สีตาไฟก่อเหตุจริง กระทั่งผลตรวจทางการแพทย์ออกมาว่า
สำหรับปรากฏการณ์ข่าวร่างทรงองค์เทพในปีที่ผ่านมา
เป็นเรื่องที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า
ร่างที่ลงมาประทับนั้นเป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นการแสดงตบตา
ร่างทรงแต่ละคนก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกัน

แม้เรื่องความเชื่อจะเป็นเรื่องส่วนบุคคล

หากความเชื่ออยู่บนพื้นฐานของเหตุผล
ไม่ให้ครอบงำจิตใจและใช้วิจารณญาณ
ก็อาจไม่ตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน